วิวาสโอ้โหที่เกิดขึ้นกับสสต้นกล้าน่ะพรรคก้าวไกลน่ะ
คือถ้าดูไทยรัฐทีวีตั้งแต่เมื่อเช้านะจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเลย ใช่

เพราะว่าตอนนี้เขาออกมาชี้แจงแล้วตอนแรกนักข่าวก็พยายาม

คือเป็นเพื่อนกันใน เฟซบุ๊ก ก็เลย ถามแล้วเขาก็บอกว่าสื่อบางสำนัก อ่า อ่า
นำเสนอคลาดเคลื่อน นำเสนอนำเสนอไม่ครบทุกมุม อา
คือเมื่อวานนี้เราก็กังวลเราก็กังวลเราเลยคุยกันบอกว่า
เอาเอาคลิปเต็มมาเอาคลิป เต็มมาต้องต้องให้เห็นนั่นแหละ ใช่

ถ้าใครดูไทยรัฐตั้งแต่เมื่อเช้าวานนะรู้เรื่อง

นายจรยุทธ์จตุพรประสิทธิ์นะครับสสพรรคก้าวไกลเขตสามยานาวาบางคอแหลม
โพสต์ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงเฟซบุ๊คส่วนตัวนะระบุว่า
คืนนั้นหลังจากร้านปิดระหว่างรอทุกคนออกจากร้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานั่งคุยที่โต๊ะของพวกเรา
จากนั้นก็ได้ลุกเก้าอี้ลุกขึ้นแล้วก็ถีบเก้าอี้
แล้วก็เดินกลับมาเริ่มมีท่าทีคุกคามใส่น้องผู้หญิง
จนผมที่นั่งข้างยกมือขึ้นนะฮะเพื่อตักเตือน
แต่ก็ถูกสวนกลับด้วยการตบหน้าอย่างแรงนะฮะ
ในคลิปเนี่ยแต่ว่าจริงแล้วที่เราดูกันถูกตบหัวนะ
ถูกตบหัวแต่ว่านั่นแหละท่านชี้แจงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็สุดท้ายแต่ท่าน
พอลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นยืนผู้ชายคนดังกล่าวก็ต่อยเข้าที่หน้าผมอีกที
เรื่องราวจบลงในคืนนั้นไม่มีการแจ้งความนะฝ่ายนี้ก็ไม่แจ้งฝ่ายนั้นก็ไม่แจ้ง
ผมยอมรับว่าผมคือสสต้นกล้าผมยอมรับว่าการกระทำของผมนั้นไม่ถูกต้อง
ไม่ควรตอบโต้กลับไม่ควรใช้ความรุนแรง
ในกรณีนี้ผมยอมรับผิดและขอโทษบทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากครับ
แต่สิ่งที่สร้างความเข้าใจผิดกรณีสำนักข่าวบางแห่งแล้วกันนะบางแห่งลงข่าวบิดเบือนโดยไม่สอบถามผมเลย
ผมขอชี้แจงครั้งเดียวในโพสต์นี้ไม่ขอให้สัมภาษณ์เพื่อขยายความอีกครับ
นี่คือคำชี้แจงจากสสต้นกล้านะฮะ ถ้าดูจากคลิปเนี่ยเขาก็พยายามอดทนแล้วนะ
ทนแล้วแต่ว่าโอ้โหบรรยากาศมันร้อนแรงจริง
คนเสื้อฟ้าจะบอกก็ได้ว่าเป็นเป็นคนที่

เป็นชนวนของเรื่องนี้ ที่นั่งข้างๆสสต้นกล้า นั่นแหละชนวนไม่ได้หมายถึงเธอหาเรื่องนะคุณผู้ชมนะแต่หมายถึงว่านะครับหมายถึงว่าเธอเนี่ยถูกกระทำ ครับ
คุณลุงสุภาวดีนะครับเป็นเลขาของคุณปิยบุตรแสงกระหนกกุลนะ
ก็ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ด้วย
โพสต์ยืนยันเหมือนกันว่าสสต้นกล้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
แต่สสต้นกล้าเป็นผู้ที่ช่วยปกป้องเธอจากการคุกคาม
โดยระบุว่าในเชษคู่กรณีนะครับที่เดินมาน่ะเมามากเดินมาป่วนที่โต๊ะ
ช่วงแรกยืนชนโต๊ะจนโต๊ะเซก่อนจากนั้นก็เดินออกไปแล้วก็กลับเข้ามายืนชนหลังเราคุณผู้ชมเห็นไปแล้วใช่ไหมชนหลังเสร็จปั๊บเอามือกดกดคอเอามือ บีบ คอสองสามครั้งอะทำอยู่อย่างเงี้ยเธอบอกเธอเริ่มผิดสังเกตแล้วแล้ว อาใช่ ค่ะ
แล้วเริ่มรู้สึกไม่ดีว่าเขาอาจจะคุกคามทางเพศ
และทำร้ายร่างกายเราด้วยหรือไม่จึงหันไปหาครูต้นกล้า
แล้วคุณต้นกล้าก็หันมาถามเราว่าเราเราเราเดากันถูก
ถามรู้จัก ป่ะ เออรู้จักไหมผู้ชายคนนี้ รู้จักที่ที่เข้ามารู้จักไหม รู้จัก ไหม เออ

คุณต้นกล้าจึงพยายามสะกิดเขานะครับเพื่อให้เอามือออกจากคอเรา
เสี้ยววินาทีเขาก็ลงมือทำร้ายร่างกายคุณต้นกล้า
จนเกิดการชุนละมุนแล้วกาดของทางร้านก็เข้ามาห้าม
ดึงตัวเขาออกจากร้านไปคุณลุงนะครับ
ขอบคุณสสต้นกล้าที่ปกป้องเธอจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าตอนเกิดเหตุเธอบอกแบบนี้ถ้าตอนเกิดเหตุสิ
คุณต้นกล้าเห็นทุกอย่างว่าคนคนนั้นทำอะไรกับเธอเนี่ย
แล้วไม่ปกป้องเธอเธอจะเสียใจมากกว่าฮะ
เธอจะเสียใจมากกว่าแล้วก็ทั้งยืนยันว่าเธอกับสอสอต้นกล้า
มีสื่อที่ที่สสต้นกล้าเขาขึ้นเขาขึ้น
คือสื่อบางสำนักไปบอกว่าไปเล็งหญิงคนเดียวกัน

เธอก็เลยยืนยันว่าเธอกับสสต้นกล้าเป็นเพื่อนร่วมงานเท่านั้น
ไม่ใช่หมั่นไส้เลียงหญิงคนเดียวกันอย่างที่สื่อบางแห่งนำเสนอไป
ล่าสุดทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้แจ้งความ
แต่สสต้นกล้าเนี่ยจะต้องถูกทางพักตั้งกรรมการสอบมันเป็นกระบวนการของเขา
ลงโทษตามระเบียบของทางพักมีอะไรบ้างโทษ
ตักเตือนลงทันแล้วก็ให้ลาออกนะครับ
ก็ผมว่ากรณีนี้ก็คงตักเตือนแล้วก็กำชับให้ระมัดระวังนะ
พฤติกรรมที่แสดงออกต่อสาธารณชนแหละแม้ว่าจะถูกกระทำก็ตามนะ
แล้วเรื่องเปิดเกินเวลา อ่าที่มีที่อ่า ตีสองครึ่ง
มักจะมีการขอให้เปิดใช่ไหมขอให้เปิดเกินเวลา
อ้าวเรื่องนี้ว่ายังไงพันธบทเอกวชิรากรวงบุญ
ผู้กำกับการสอนอคลองตันยืนยันว่า เวลาเกิดเหตุ ว่าไงคะ
ตีสองจริง สิบเอ็ดสิงหาคมแต่เวลานั้นร้านปิดแล้วครับ
เขาตั้งข้อสังเกตเหมือนดอมก็เห็นไหมล่ะว่าร้านเขายกเก้าอี้
ขึ้นแล้วคือปิดแล้วแต่มันอาจจะอยู่ในช่วงเคลียร์บินหรือเปล่า
นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่กันอยู่เนืองร้านเหล้า
ร้านเหล้าเนี่ยบางทีแบบเด็กเสิร์ฟมาพี่เดี๋ยวเที่ยงคืน
เที่ยงคืนขอเช็คบินนะพี่นะพี่จะสั่งอะไรอีกไหม
ถ้าพี่จะสั่งพี่สั่งเอาไว้นะแล้วยิ่งร้านที่เป็นโอเพนแอร์
บางทีก็บอกว่าลูกค้าจะนั่งก็นั่งต่อเรื่องของคุณ
ใช่ ถ้าเขาสั่งไว้ก่อน ร้านปิด แต่ทางร้าน อาจจะเช็คบิลหมดแล้ว
เช็คบินหมดแล้ว แล้วแล้วคือบอกว่าบางทีกว่าพนักงานจะเคลียร์
กว่าพนักงานจะเก็บของคือก็เป็นชั่วโมง
ก็เลิกบางคนคุณก็นั่งไปในร้านเขาไม่เกี่ยว
เพราะเขาขายเขาเช็คบินไปแล้วเมื่อตอนก่อนเที่ยงคืน
คุณก็นั่งไปดิจะสั่งอีกสักโปรก็ได้ดอม
ไอ้ชักโปรงมาวางไว้ก่อน ไม่น่าได้อันนั้นไม่น่าได้แล้ว
อ๋อเหรอ แต่เรื่องนี้คุณอี้แทนคุณนี่แหละ
ที่เป็นคนจี้บอกว่าตำรวจอาจจะต้องมาตรวจสอบหน่อยว่า
ร้านนี้ถูกกดดันหรือไม่ให้เปิดเกินเวลา ค่ะ